มาแล้วค่ะข่าวดีจากหมอไก่พพาธินีค่ะ
จะมาเฉลยกับบันเทิงไทยรัฐนะคุณผู้ชมค่ะว่า
ในเดือนสิงหาคมเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
มีสามราศีที่เขาบอกว่าหยิบจับอะไรก็ได้โชค ค่ะ
เฮงแบบมาเหนือเมฆแบบดวงดีจริงคุณผู้ชม
ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินนะคะคุณผู้ชม

คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อลุงพลที่เป็นข่าวราศีสิงศ์นะ

เกิด สิบเจ็ด สิงหาคมคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนราศีที่ต้องระวังเรื่องงานอาจจะติดขัด

ถือว่าเป็นราศีที่ได้เปรียบราศีอื่นอยู่มากเลย

และดวงเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์อีกด้วย
สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยเรียกได้ว่าดวงดีแบบไม่มีอะไรมากั้นไม่มีอะไรมาขวางเลยนะคะ
ดวงดีในเรื่องของการงานแล้วก็ดวงดีในเรื่องของการเงิน
หวังผลในเรื่องของการงานได้มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานค่ะ
การเงินถือว่าราบลื่นมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภอีกด้วย
ชาวราศีสิงศ์เนี่ยอย่างอื่นนะคะก่อนก่อนที่จะเตรียมอะไรอย่างอื่นเนี่ยให้เตรียมผ้าขนหนูไว้ก่อนเลย
ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเหนื่อยมากนะจะต้องแบบว่ามีงานมีอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมาย
ให้คุณรับผิดชอบอย่างต่อเนื่องงานเนี่ยหนักจริงงานเยอะจริงแต่ว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ
ดวงยังมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชาที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์
ราศีที่ควรจะระวังตัวในช่วงนี้ก็คือชาวราศีกันนะคะชาวราศีกันเนี่ยเหมือนกับว่าการงานที่เคยราบลื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยราบลื่นแล้วนะคะ
หรือว่าเวลาที่เราตกลงเจรจากับใครเราอาจจะเหมือนกับว่าเจอในเรื่องของการผิดนัดผิดสัญญาอะไรอย่างนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงค่ะ ค่ะ ดวงไม่ดีไม่เป็นไรนะ